จากกระแสในโลกโซเชียลครับที่ระบุว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสมยศได้ปฏิเสธออกในข่าวนี้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับกล่าวว่ายังไม่ได้ตัดสินใจตามที่เป็นข่าวและยังไม่ได้รับการทาบทามจากใครครับ
ทั้งนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศยังเผยอีกว่าหากจะเข้ามาทำหน้าที่นายกสมาคมฟุตบอลก็ต้องเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลให้ก้าวไกลมากกว่าที่เป็นอยู่
และต้องแก้ปัญหาต่างที่ถูกมองในเชิงลบให้มีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม
และที่สำคัญครับต้องได้รับความร่วมมือหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากทุกสโมสรฟุตบอลทั่วประเทศอีกด้วย
ขณะที่นายพินิจ ศศินินที่ได้ลาออกจากตำแหน่งเลขานุการคณะกรรมการกลางเพื่อสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ล่าสุดได้ตอบข้อสักถามที่ว่าการลงสมัครครั้งนี้
เป็นการลงสมัครเพื่อเป็นนอมินีของใครหรือไม่
นายพินิศครับกล่าวว่าไม่ได้ลงสมัครเพื่อเป็นตัวแทนของใคร
เพราะว่าตัวเขานั้นเคยสัมผัสกับวงการฟุตบอลไทยในช่วงที่
รับตำแหน่งเลขาธิการสมาคมเมื่อปี สองพันห้า

จึงอยากมีส่วนพัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไปครับ ไม่เป็นนอมินีของใคร เพราะเชื่อว่าอยู่ในวงการฟุตบอลมาก็ถึงตรงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสมัครลงรับเลือกตั้ง